ส่วนเรื่องนี้ค่ะเห็นคุณผู้ชมแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมาก
ที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์เอาไว้นะคะ
ว่าไปเจอคุณลุงท่านหนึ่งทำข้าวสารหกบนพื้นพื้นถนนเลยนะ
แกก็โกยเก็บบอกไม่มีเงินจะซื้อใหม่
เจ้าของโพสต์ใจดีมากนะคะบอกลุงไม่ต้องเก็บหรอกกลัวโดนรถชน
เดี๋ยวช่วยให้เงินแล้วก็ช่วยคุณลุงอะค่ะ
ลุงไปซื้อมาจากไหนอะ มันมัน
มิ้วเห็นในโลกออนไลน์คนพูดถึงคลิปนี้เยอะ
มากเลยคุณผู้ชมผู้ใช้เฟซบุ๊กตานพิชยาดาโพสต์คลิปนี้นะคะ
คุณลุงท่านนี้เอามือโกยเข้าสารบนถนนใส่ถุง
ก็เลยไปคุยด้วยให้เงินไปซื้อใหม่กลัวลุงแกจะถูกรถชน
เหตุการณ์เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะคือเธอก็บอกว่าระหว่างทางกลับบ้าน
เจอคุณลุงท่านนี้ค่ะแล้วเห็นใจแกมากเลย
ก็เลยไปตามหาบ้านซื้อข่าวสารอาหารแห้งไปเพิ่มให้ด้วยนะ ครับ
นี่นะคะคนก็ไปชื่นชมเจ้าของโพสต์นะคะว่ามีน้ำใจมาก
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านคุณลุงดูหน่อยค่ะคุณลุงสมหวังอายุหกสิบหกค่ะ
ครับอยู่แถวทางรถไฟบ้านเกาะอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ตอนที่นักข่าวไปถึงลุงหวังแกก็ปั่นจักรยานกลับมาบ้านพอดี
เพิ่งเลิกงาน สิ่งแรกที่ลุงหวังทำก็คือเดินเข้าไปในครัวตักข้าวสาร อืม
มาหุงให้ป้าสุคลอายุหกสิบสาม ซึ่งก็คือภรรยา แล้วก็มีหลานชายอายุสิบสี่ครับ
ลุงหวังบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้กับภรรยา ลูกชายและหลานชาย
ลูกชายเนี่ยเป็นพนักงานเก็บขยะอบตบ้านเกาะ ตัวลุงเองเป็นพนักงานขนอุปกรณ์ก่อสร้าง
ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะค่าจ้างของคุณลุงเนี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่กี่พัน
ครับลูกชายก็สามสี่พันอืมรวมแล้วก็นี่ไม่ถึงหมื่นมั้งเนาะ
แล้วสี่ชีวิตในบ้านหลังเนี้ยค่ะ คือภรรยาคุณลุงป่วยเป็นโรครุมาตอย
เดินไม่ค่อยได้ลุงดูแลทุกอย่างเลยหุงหาอาหารพาไปโรงพยาบาลนะคะ
ลุงแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าคลิปที่เห็นกันเนี่ยค่ะคือลุงไปซื้อข้าวสาร
ที่ตลาดจอหออยู่ห่างจากบ้านไปสองกิโลมีรถกระบะกลับรถตัดหน้า
ลุงหลบรถจักรยานล้มถุงข้าวสารห้ากิโลที่ซื้อมาร้อยห้าสิบอะ
กระจายเกลือดเลย แกก็เก็บเก็บโกยโกยโกยใส่ถุง
มีเจ้าของคลิปผ่านมาก็เลยมาช่วยให้เงินไปซื้อข้าวสารใหม่ ครับ
ลุงไม่มีมือถือค่ะลุงไม่รู้เลยว่าคลิปนี้ถูกแชร์อะไรกันไปเยอะแยะ
มารู้ก็เพราะเจ้าของคลิปมาหาลุงถึงบ้านครับมีนมมีข้าวสาร
มีอาหารแห้งไข่ไก่น้ำมันพืชปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เอามาให้ลุงอีก ลุงบอกขอบคุณมากมากเลย มาให้เพิ่มด้วย
ขอบคุณเจ้าของคลิปขอบคุณคนที่บริจาคเงินเข้าสารให้กับทางครอบครัวลุงซึ้งใจมากจริง
ไม่รู้จะอธิบายยังไงนอกจากคำว่าขอบคุณและให้คำอวยพรมาด้วยค่ะ
เขาบอกว่าไม่กลัวรถชนก็กลัวคือกันนะครับแต่เสียดายเขาก็เยอะนะครับ
ก็เหลือไม่กี่บาทนี่แหละ ข้าวห้ากิโลละห้าสิบบาทนี่กินได้กี่วัน มัน

ประมาณสักสามวันไหมคะ สี่วัน อยู่อยู่ประมาณนั้นแหละครับประมาณนั้นแหละ
นั่นเจ้าของคลิปค่ะนางสาวพิชยาดา
กิติเกียรติกุลอายุสามสิบแปดคุณตานนะคะ
เมื่อช่วงค่ำเธอกับแฟนไปเยี่ยมลุงหวังอีกรอบนึง
เธอบอกว่าโอ้โหวันนั้นขับรถผ่านไปแล้วนะ
ตอนแรกย้อนกลับมาแล้วก็มาช่วย
นี่ค่ะลุงก็ทราบซึ้งใจกับสิ่งเล็กน้อยที่เธอได้ช่วยเหลือ
เธอก็ดีใจที่ได้ช่วยคุณลุงนะคะ
คนก็ชื่นชมเธอเยอะเธอบอกว่าก็ไม่คิดว่าสิ่งเล็กน้อย

แล้วเธอกับแฟนหนุ่มมอบเงินสองพันให้คุณลุงนะคะ

คุณลุงก็ทราบซึ้งแล้วก็อวยพรด้วยนะคะ

ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้ว่ามันจะเป็นกระแสอะไร
แต่ว่ามันเป็นภาพที่เราเห็นเรารู้สึกแบบมันมันหดหูมั้งค่ะ

เพราะว่าลุงแกมากับจักรยานแก
เออแล้วก็แค่นั้นเลยค่ะคิดแค่นั้น
อันนี้มีเพื่อนที่เขาโอนตังมาช่วยลุงอะ

อันนี้ก็เอาไว้ให้ลุงซื้อยาซื้อยุกซื้อยา

ก็คิดว่าเขาน่าจะแบบว่าทยอยส่งมาให้ลุงเรื่อย
ครับขอให้โชคดีครับเด้อ
เขาช่วยเหลือก็ขอให้ทำอะไร
ขอให้ลุงเรื่องขึ้นเก่านาไปเรื่อยครับ ครับขอให้ถูกวันที่หนึ่งเลยครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเนาะลุง
นี่นะคะก็เป็นเรื่องราวของความมีน้ำใจอะค่ะ
เงินสองพันนี้ก็คือเพื่อนช่วยกันบริจาคให้กับคุณลุงด้วยนะคะ
น้ำใจคนไทยเนาะ คือน้ำใจของเราเนี่ยบางทีมันคือน้ำใจที่ยิ่งใหญ่มาก
สำหรับคนอีกหลายคนนะ

แต่เรื่องเล็กน้อยเหล่านี้มันมีความหมายจริงนะ